การซื้อบ้านหลายคนเวลาจะซื้อบ้านเนี่ย
เลือกบ้านหรูๆก่อนให้เหตุผลว่าเชื่อมั่น
ในระบบรักษาความปลอดภัย

เพราะว่าจากการที่ตำรวจไปรวบตัวสองโจรแสบ
ที่เขาชอบไปยกเขาสิบสองครั้ง
เขาบอกว่าเขาเลือกบ้านหรู
เพราะมันเงียบดีคนไม่พลุกพลาด

คืออะบ้านหลังนี้เอ๊ะมีขยับอะไรนิดหน่อย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคือไม่มีใครยุ่งกันนะคะคือคืออย่างเงี้ย
คือมีกลยุทธ์ในการดำเนินการ
นี่ค่ะนี่เป็นสองโจรสองคน
ที่ตำรวจสนประเวทจับกลุ่มตัวได้นะคะ
คนแรกนายวสันประหยัดทรัพย์อายุสามสิบเก้าปี
อีกคนค่ะนายจินวัฒน์โสประชุมอายุยี่สิบปี
ได้พร้อมของกลางเป็นนาฬิกาข้อมือไซโก้หนึ่งเรือน
นาฬิกาเรือนนี้มูลค่าประมาณ สองหมื่น บาท
และยานพานะที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็คือรถจักรยานยนต์ฮอนโดเวฟสีขาว
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.ประเวศนะคะ
บอกว่ามีคนร้ายเข้าไปลักขโมยทรัพย์สินอยู่ในบ้านค่ะ
บ้านเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตสะพานสูง
สิ่งที่คนร้ายได้ไปผู้เสียหายบอกว่าได้เงินสดหนึ่งหมื่นบาท
นาฬิกาข้อมือไซโก้มูลค่าสองหมื่นบาทหนึ่งเรือน
ทีนี้การก่อเหตุล่าสุดของเขามีภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งตำรวจก็เอาหลักฐานนี่แหละตามไปเลย
ตามตั้งแต่หน้าบ้านที่เขาไปก่อเหตุ
แล้วก็ตามออกไปนอกหมู่บ้านแล้วก็ไปรับกล้องตัวอื่นไปเรื่อย
ในซอยวัดลาดบุญเขตลาดกระบัง
อาจจะเห็นว่าช่วงที่เขาก่อเหตุบ้านหลังอื่นก็ไม่เห็นออกมามอง

คือบ้านเขาอยู่เงียบนะหมู่บ้านแบบนี้เนี่ยนะคะ
พอตามจากกล้องวงจรปิดไปแล้วเนี่ยตำรวจนำกำลังเลยค่ะ
นายวสันหนึ่งในผู้ก่อเหตุยืนอยู่ข้างรถ
เมื่อนายวสันเห็นเจ้าหน้าที่พยายามเดินหนีค่ะ
รู้ตัวแล้วนะตอนนั้นเจ้าหน้าที่เดินหนีใช่ไหมแสดงตัวเลยค่ะ
แล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนที่สนประเวท
ต่อมานายวสันค่ะยอมรับว่าเป็นคนร้ายที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดจริง
โดยร่วมกับนายจินวัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปควบคุมต่อเลยนะคะก็คือนายจินวัฒน์
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การตรงกันว่าร่วมมือก่อเหตุจริง
พฤติการก็คือขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนตามหมู่บ้าน
เน้นเฉพาะหมู่บ้านหรูเพราะอะไรเพราะไม่ค่อยมีคนพลุกพลาด
สะดวกต่อการลักลอบเข้าไปในบ้าน ทำมาแล้วสิบครั้ง
พื้นที่ประเวศหกครั้งโคครามสามครั้งลาดกระบังสามครั้ง
สินที่ได้เอาไปขายแล้วก็แบ่งเงินกัน
ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละบางส่วนก็เอาไปเที่ยวนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์กลางคืนในเคหสถาน
ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำผิดหรือรับของโจร
นำตัวทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสพสนประเวศค่ะ
พร้อมประสานสอนอพื้นที่ที่คนร้ายเคยไปก่อเหตุมาอายัดตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
บ้านใครอยู่พื้นที่ประเวทโคครามลาดกระบัง
และเน้นว่าเป็นหมู่บ้านหรูสงสัยว่ามีขโมยมาขึ้นมายกเขา
ไปดูได้ ไปแจ้ง ความเพิ่มเติมได้ ไปแจ้งความ ได้ ค่ะ